เอาละครับกลับเข้าสู่รายการศึกวันทรงตัวนะฮะ

ทำไปแล้ว ห้า ข้อ ห้า คะแนนนะครับผม พอแล้วล่ะ

ล้มเลย นี่เหรอ ลูกลูกเมียเราอยู่ที่บ้านครับผมใจเย็น เออเก็บแรงไว้เดินเถอะเราดูท่าดูท่า
เก็บแรงไว้ เดิน เก็บแรงไว้เดินเดินเอาโป้ง อะพี่โป้ง

วันนี้นะกีฬาที่เล่นอย่างเดียวคือเปเปตอง
เออดิ ทีมดีเจโป้งได้หมวดอุปกรณ์กีฬากับเครื่องเล่นไม้กระดกอย่าตกสิ โอ้โห

มีนคิดว่าอาเจกโป้งจะได้เท่าไหร่ครับ
อุ้ยข้อแรกอ่านไม่จบก็ล่วงแล้วมั้ง เอ้ยเอ้ยหกสิบ

ครับ เปิดศึกวันทรงตัว
อย่าพูดเรื่องนี้นะทีมย์กว้าว

และดินสอตอบ

เด็กโป้งเขาห้ามจับขอบครับเขาห้ามจับขอบ
มันผิดกติกาแน่แน่ยังจะมาทำตาโตใส่อีกเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวปั๊ดแน่แน่แน่ทำเป็นไม่รู้เรื่องนั่นนั่นนั่น
ยังจะจับยังจะจับต่อตอบอะไรจะตอบอะไร
เจ็ดลงน้ำไปเลยไปซะไปนี่แหละที่หน้า ได้เท่าไหร่เยอะดิ
โอ้เยอะมากฟุตบอลกับลูกฟุตบอลตอบ
ถูกดิ อ๋อ ท่วมท้น อันนี้ได้ คะแนนไปฟุตซอลกับลูกฟุตบอลล่ะ
โอ้ถูกสิ อะทำไมอะ ถูกอะไรล่ะ

Table ว่าโต๊ะ เทนนิสแปลว่าปิงปอง เออ

ทำไปได้หนึ่งข้อหนึ่งคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีก สี่สิบสาม วินาที

สาวๆเตรียมกรี๊ดกราด เมื่อเจไดตกน้ำ ออกมา ออกมาไม่แกออกมานี่สิ

ชนไก่กัดปลาอะไรเงี้ย นั่นไม่ใช่กีฬาฮะ โอ้ยตายแล้วพร้อมนะครับสี่สิบ อันนั้นมันการพนัน อ๋อเหรอเหรอ
มวินาที นะเจ ไดครับเปิดศึกวันทรง ครับผม
ตัว ลุย ลูกตะกร้อกับสุนัขตอบ

ลูกสักหลาดกับ
๔๓วินาทีแล้วเฉยใดครับ

กี่อึกแล้วครับกี่อึก
กินน้ำไปกี่อึกล่ะครับเจ๊ด

ลูกตะกร้อกับสุนัข ตอบว่า ได้คะแนนนะฮะ ฮะ ผิดครับ
มันไม่ใช่ตะกร้อที่ใช้ครอบปากสุนัขซะหน่อยใช่ ไหมฮะ นะฮะ ครับผม
ลูกสักหลาดกับไม้เทนนิสล่ะ ครับผม
ไปตอบผิดได้ยังไงมันคือถูกแล้ว
ลูก สักหลาด ก็คือไอ้ ลูกตีเทนนิสนะ ฮะกับเขาคิดเขาคิดถึงโต๊ะสักหลาดอ๋ออ๋อ
เรา คิดถึง แบบ ไม้ เทนนิส เล่น ด้วยกัน นะ โต๊ะโต๊ะสักหลาด
และเปตองกับลูกเปตองล่ะ ถูกได้คะแนนนะฮะ ถูก
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งลูกเปตองเรียกว่าลูกเหล็ก
ลูกเหล็ก ลูกเหล็ก ลูกเหล็กนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะ

ลูกเด็กเล็กแดง เอออ่า อ๋อลูกเด็กเล็กแดง
ลือนะเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุก

ทีมดีเจโป้งทำไปได้สี่คะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกยี่สิบเจ็ดวินาที

ยังแป๊บนึงขอขอแป๊บนึงขอตั้ง อ่า

หล่นตรงเนี้ย แหงนไปแหงนมาเดี๋ยวก็รู้
แม่ ตลกตลกกันหมดตลกกัน หมดดีไอ้น้องดีดีดีแจ่ม
อ่า จังหวะดี

เปิดศึกวันทรงตัว

สนามมวย และยิมนาสติกลีลาตอบ

ว่ายน้ำกับแว่นตากันแดด

กระสอบทรายสีแดงเพลิงกับมวยตอบ

กระจับกับกีฬามวยตอบ

กระจับเป็นพืชที่มีลักษณะรูปเขาควาย
ดูจากการนั่งครับโอ้โหดูสบายๆชิว
เกาะดีครับเกาะดีครับเกาะดี
แน่แน่เกือบไปเกือบไป
กลับมาได้โอ้โหกลับมาได้เก่งมาก
ตอบได้เสียงดังฟังชัดแบบนี้
ไปดูกันว่าดีเจฟรสจะตอบได้กี่คะแนน
มาเฉลยกันนิดนึงดีกว่านะฮะสนามมวยกับยิมนาสติกลีลา

ผิดอันนี้ได้คะแนนนะฮะสามสนามมวยก็ต้องกับมวย นะ กับ

กระสอบทรายสีแดงเพลิงกับมวย
กระจับกับกีฬามวย ถูกกันนี้ก็ได้คะแนนฮะทำไปได้เยอะฮะสี่ข้อสี่คะแนนครับ การแข่งขันรอบที่สองนะฮะทีมน้องต้นนะฮะทำไปได้ห้าข้อนะฮะ

ทีมพี่โป้งรับไปเลย สองหมื่น บาท
รอบรวมกันนะฮะทีมน้องต้นนะฮะรอบแรกได้สิบ
กับรอบนี้ได้ห้าเป็นสิบห้าคะแนนนะครับ
ส่วนทีมพี่โป้งนะฮะรอบแรกได้สิบเอ็ดบวกกับอีกแปดนะฮะเป็นสิบเก้า
ทีมพี่โป้งเข้าไปเลยฮะรอบโบนัสคูณสองครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันนะฮะว่าเงิน สามหมื่น บาทของพี่โป้ง